ในประเทศและต่างประเทศกันหน่อยนะครับ

ซึ่งพักเพื่อไทยเป็นเจ้าของฐานเสียงเดิม

ไม่ส่งผู้สมัครไปสู้ศึกเลือกตั้งนะครับ

การเลือกตั้งซ่อมสสลำปางเขตสี่ในวันที่ยี่สิบมิถุนายนที่จะถึงนี้
ไม่มีพรรคเพื่อไทยเจ้าของฐานเสียงเดิม
ร่วมชิงชัยกับห้าพักการเมืองที่ส่งผู้สมัคร
หลังนายพินิษฐ์จันทรสุรินแคนดิเดตผู้สมัครสอสอ
ที่พักเพื่อไทยเลือกให้เป็นตัวแทนลงสมัคร
ขอถอนตัวด้วยเหตุผลยังอยู่ในอาการเศร้า
ที่เพิ่งเสียบุตรชายไปประกอบกับอายุมากแล้ว
และยังมีพักเสรีรวมไทยส่งผู้สมัครแล้ว
จึงถือเป็นตัวแทนของฝ่ายค้านในการสู้ศึก
โดยนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยระบุ
เมื่อเกิดเหตุสุดวิสัยต้องเคารพการตัดสินใจ
เพราะก่อนหน้านี้นายพินิจได้แสดงความพร้อมรักษาพื้นที่

ที่สำคัญนายพินิจประสงค์จะลงสมัครนายกอบจ.
ซึ่งต้องลงแข่งขันอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า

จึงตัดสินใจขอเว้นวักการเลือกตั้งในครั้งนี้
ด้านนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล

ไม่สามารถส่งตัวแทนพรรคลงสมัครรับเลือกตั้งซ่อมได้

ย้ายมาจากอดีตพักอนาคตใหม่

ส่วนกรณีมีการเปิดเผยข้อมูลการประชุมและลงมติของวุฒิสภา

ติดอันดับสมาชิกที่ไม่มาลงมติมากที่สุด
มีการชี้แจงจากพลโทคงชีพตันตรวนิต

ว่าผู้นำเหล่าทัพที่ได้รับการแต่งตั้ง

ขณะที่การพิจารณาไม่ใช้สิทธิ์
ก็เพื่อให้ไม่ขัดกับหลักประชาธิปไตย

ผู้ตรวจอายการและอายการอาวุโส
และนายสุชาติตระกูลเกษมสุขอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะ
ในศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ
ดำรงตำแหน่งกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติคนใหม่
แทนนายปรีชาเลิศกมลมาศและนายสุรศักดิ์คีรีวิเชียน
อดีตกรรมการปปช.ที่เพิ่งพ้นจากตำแหน่งไปก่อนหน้านี้
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ลงนามคำสั่งแต่งตั้งนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
เป็นประธานคณะกรรมการติดตามการดำเนินการแก้ไขปัญหา
บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
พร้อมตั้งกรรมการจากกระทรวงการคลัง
กระทรวงคมนาคมและกระทรวงยุติธรรม
มาติดตามการแก้ปัญหาบริษัทการบินไทย
ในการเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการ
เฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของรัฐ
โดยไม่เกี่ยวกับกระบวนการพิจารณาของศาล
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน